รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย อุบัติเหตุเนี่ยเกิดกี่ครั้งคุณป้า สองครั้งค่ะต้นเดือนกับปลาย
เดือน วัยรุ่นยังเก่าล่ะ เดี๋ยวครั้งแรกนี่คือศีรษะแตก ค่ะ ครั้งที่สองนี่รถรถพ่วงรถที่โยกอย่างเงี้ยมันขาดครึ่งเลยค่ะ โอ้โห เจ็บอะไรจากอุบัติเหตุไหมนะตอนนี้ เจ็บสันหลังค่ะมันชนแรงเวลาจะลุกก็เอาสี่ขาลุกขึ้น

เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านนี่สามหมื่น
แล้วก็หนี้ชาวบ้านอีกหมื่นนึงเป็น
สี่ สู้ไหม สู้ไหม สู้ครับ สู้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

แหมอยากจะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่

ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนะครับ

และนักสู้ชีวิตทั่วประเทศครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
พูดถึงเรื่องของวันเวลาการขึ้นปีใหม่เนี่ย
คนบางคนเนี่ยชอบผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ชอบ

เพิ่งได้รับรางวัลจากสสมานะคะเป็นดาราหญิงที่ไม่ข้องเกี่ยวกับบุหรี่
นี่ปอดบุรีเป็นดาราปอดบุรี

ไหนได้รับรางวัลแล้วนะคะก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนว่า
บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้นะคะ
บุหรี่นอกจากเป็นภัยให้กับตัวเองแล้วเป็นภัยต่อคนรอบข้างด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเลิกสูบได้ดีมาก
ใครที่ยังไม่เคยสูบอย่าคิดว่ามันเท่ไม่ได้เท่เลยค่ะ

ใช่นะครับเลิกได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ใจใจสู้อย่างเดียวเลิกได้หมด
อยากสู้ชีวิตสู้เลยครับไม่ต้องไปรอนะครับสู้สู้เหมือนกับท่านนี้
คือเขาเป็นคู่สามีภรรยาที่สู้มาด้วยกันตลอดสู้ตั้งแต่สุขภาพยังดี
สู้จนภรรยาเสียขาไปข้างหนึ่งสู้จนตัวเองเป็นอำมพลึกไปซีกหนึ่ง
เขาสู้กันมากค่ะ ตอนที่ผม นอนอยู่เฉยๆป้าแกก็คอยดูแลแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับงานภายในบ้าน
ลุงดีมาก ลุงก็เลยคิดว่า จะทำยังไงก็ได้
ที่จะให้ลุงหายให้ไวที่สุดเพื่อมาช่วยป้าทำงาน
ลุงก็เลยพยายามดูแลตัวเองและทำกายภาพบำบัดมาโดยตลอด
ใช้เวลาประมาณ สองสาม เดือนกว่าจะดีขึ้นมาถึงขนาดนี้

คอยเช็ดอุจจาระปัสสาวะอะไรแล้วก็คอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้

ตอนนี้สงสารมากครับเพราะแกต้องลำบาก
ตั้งแต่ขาปลอมไม่ค่อยดีเนี่ยแกยิ่งลำบากมากเลยครับ

พองเสียดสีเนื่องจากเราเดินแล้วทิ้งน้ำหนัก

มันแตกแล้วเอาฟองน้ำลองแล้วก็เอาก๊อตเทปพันสายไฟนี่ลองไว้เต็มเลย

โอ้ป้าเดี๋ยวก่อนอันนี้คือรอยอะไรคะ?
รอยผ่าค่ะที่มันเน่า
แล้วที่แปะตรงนี้ไว้ล่ะฮะ
อันนี้ก็เป็นแผลค่ะนี่เป็นแผลมันลอก

มีความเสี่ยงที่อาจจะต้องโดนตัดขาอีกข้างหนึ่ง

และตอนนี้นะครับเขาก็อยู่กับเราแล้ว
วันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ที่มาแข่งในรายการของเรานะครับ

สองผัวเมียผู้มีลมหายใจเป็นของกันและกันนะครับ

ยะ ขอบคุณครับ

ขอย้อนไปทางป้ายูนนิดนึง
เห็นบอกว่าหลังจากตัดขาแล้วก็ยังไม่วาย
ประสบอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นกับป้า

แล้วพวกวัยรุ่นเขาขี่มอไซค์มาชนข้างหลังค่ะ

ก็หัวแตกค่ะเจ็บข้างหลังเจ็บสะโพก
อุบัติเหตุเนี่ยเกิดกี่ครั้งคุณป้า
ครั้งค่ะต้นเดือนกับปลายเดือน

เดี๋ยวครั้งแรกนี่คือศีรษะแตก

ครั้งที่สองนี่รถรถพ่วงรถที่โยกอย่างนี้

เจ็บสันหลังค่ะมันชนแรง

เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านนี่สามหมื่น
แล้วก็หนี้ชาวบ้านอีกหมื่นนึงเป็นสี่
เป็นสี่หมื่นเอามาทำอะไรอะป้า
ช่วงนั้นเอามาซื้อมอเตอร์ไซค์ทำพ่วงขี่

ก็เอารถไปไว้ไฟแนนซ์หมื่นสอง

เก่งนะไม่ธรรมดา
เก่งจริงดูแล้วก็ภูมิใจจริง
จ๋าตอนนี้มีแล้ว
ลุงทำให้ป้าได้แล้วมีขากับเงิน

เงินที่จะใช้หนี้อีกสองหมื่น
เพลงหน้าแปดหมื่นตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย
นะคือขาได้หนี้หมด หนี้หมด
พร้อมสำหรับเพลงที่ห้าหรือยัง

พร้อมแล้วเรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับ
เพลงที่ห้าเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาท

โอ้โห
โอ้โห เป็นเพลงเร็วเพลงแรก
แล้วมาในช่วงเวลาที่โอ้ย

ลุงยะ ครับ ตายแล้วเพลงช้าก็ใช้แรงเยอะเยอะอยู่แล้วอะ

เคยได้ยินเคยเคยร้องร้องมาบ้างไหมครับเพลงนี้

นานแล้วครับต้องรู้สึกว่าจะเป็นสามสิบกว่าปี

สามสิบกว่าปี สามสิบกว่าปีที่ที่ไม่ได้ร้องเพลงนี้มาเลย

ครับ แล้วก็เรื่องจังหวะมันก็ไว โอ้

ทันแน่ ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย
ซึ่งมีตัวช่วยที่แบบช่วยได้จริงเลยนะคะคือ
ข้ามไปเลยแต่ว่ามันต้องปั้งแล้วเจอเลย
ตอนนี้เหลืออีกสี่แผ่นเลือกได้หนึ่งแผ่น

ก็เป็นสิทธิ์ของคุณวิริยะนะครับ
บอกผมว่าหยุดขอรับหกหมื่นก็แล้วกัน

แล้วก็ได้ใช้หนี้อีกสักครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าคิดว่าไหนมาแล้วนะ
ในสี่เผื่อมันได้ขึ้นมา

ก็คงจะตัดสินใจไม่ยาก

ก็ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาทจะสู้หรือจะหยุดครับ

จะสู้ หรือ หยุดครับ

เพราะว่าอยากได้แปดหมื่น

แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ขึ้นมาขาก็ไม่ได้ด้วยนะ
ลุงกล้าหารในการตัดสินใจครั้งนี้มาก
ลุงก็รู้ว่ามันเสี่ยง
แต่ความจำเป็นที่อยากได้เงินมันก็มี
และโอกาสอย่างนี้มันไม่ได้มาง่าย

ทั้งที่เจ้าตัวบอกว่าไม่เคยได้ยินเพลงนี้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ
เลือกไปแล้วแผ่นที่สองและแผ่นที่สาม

แผ่นสุดท้ายแผ่นที่หกครับ

ไม่ใช่ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
ไม่ใช่ได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ตอนนี้เหลืออยู่สองอัน
แล้วแผ่นที่หกนะครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง